สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องติดตามเรื่องนี้กันหน่อย
ตั้งแต่เก้าโมงกว่าใกล้ๆสิบโมง จนมาถึงตอนนี้เที่ยง
ฝ่ายค้านอภิปรายไปแล้วสามคนเปิดด้วยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
ผู้นำพรรคฝ่ายค้านตามมาด้วยเลขาธิการพรรคเพื่อไทย อนุดิษฐ์นาครทรรพ
และตอนนี้ก็คุณปิยบุตรแสงกนกกุลกำลังอภิปรายเป็นคนที่สาม
ก็ปมประเด็นที่เป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับ
เรื่องนี้ ท่าทีของฝ่ายรัฐบาลท่าทีของฝ่ายค้านเป็นข่าวมาแล้ว
เกือบเดือนนะครับ อ้าวฉะนั้นวันนี้พอถึงวันอภิปรายจริง
ก็ต้องคอยดูว่า มันจะมีความเนื้อหาเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน
หัวข่าวเขาบอกฝ่ายค้านจัดสิบห้าขุนพลซักฟอก
บิ๊กตู่บอกไม่ตื่นเต้นสักนิด อีกฉบับบอกบิ๊กตู่เย้ยฝ่ายค้าน
ซักฟอกไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ประชาชนอย่างเราเรา
เมื่อติดตามการเมืองแบบนี้ ต้องแยกแยะและมีสติครับ
ต้องแยกแยะให้ออกว่านี่เป็นวาระทางการเมือง
ที่เขากำหนดกันมาล่วงหน้าแล้ว ถ้าเราไม่แยกแยะ
เราจะคิดในใจโดยเฉพาะคนภาคอีสานคนที่อุบล
คนที่หลายจังหวัด จะคิดว่าอะไรกัน
น้ำท่วมจะมิดหลังคาอยู่แล้ว ผู้แทนราษฎรแทนที่จะคุยกันเรื่อง
การแก้ปัญหาน้ำท่วม แทนที่จะไปอภิปรายซักถาม
ให้รัฐบาลตอบเรื่องน้ำท่วม กลับไปเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้
มาคุยกันในสภาในภาวะที่ชาวบ้านเดือดร้อน
คิดอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าการเมืองมีวาระของเขา
การเมืองก็ส่วนการเมืองเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ก็ว่ากันไปเอาถ้าเอามาปนกันอย่างนั้นเนี่ย
มันยุ่ง แล้ว เรื่องนี้ ฝ่ายค้านเขาเขาเรียกว่าเขาจองกฐินไว้นานแล้ว
แล้วก็มาลงล็อกเอาวันวันนี้วันที่สิบแปด
วันที่คนกำลังเดือดร้อน วันที่คนกำลังเดือดร้อน
ฝ่ายค้านเขาจะเลื่อนไปก็ไม่ได้
เขาจะยกเลิกไปเลยก็ไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่จะอภิปราย แบบทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ปีหนึ่งทำได้หนเดียวเรื่องเดียว ถ้าไปยกเลิก
ก็หมดสิทธิ์เลยเขาเสียสิทธิ์ ฉะนั้นเราในฐานะประชาชน
ต้องทำใจเข้าใจว่านี่คือวาระทางการเมือง ที่จริงเนี่ย
วันนี้มีประเด็นร้อนทางการเมืองซ้อนอยู่อีกประเด็นหนึ่ง
ท่านจำได้ไหมครับเรื่องที่ ฝ่ายค้าน
ทั้งทั้งหมดเนี่ย เขาไปยื่นเรื่อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่า
ผลเอกประยุทธ์ จันโอชาเนี่ย ก่อนที่จะ มาได้รับโหวตเป็นนายกเนี่ย
มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือไม่ เขาไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญไว้
ศาลก็นัดว่าวันนี้จะมีการวินิจฉัย ตรงเป๊ะกันพอดีเลยกับวันอภิปรายในสภา
ช่วงบ่ายจะมีการวินิจฉัย สื่อ ดู ข่าวเมื่อเช้าแล้วเนี่ย
สื่อไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้มากนัก หรือสื่ออาจจะ
พอรู้เป็นในว่าประเด็นนี้ไม่น่าจะมีปัญหากับนายก
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยต้องดูครับถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่า
ก่อนหน้านี้ ตำแหน่งหัวหน้าคอสช เป็น เจ้าหน้าที่รัฐ
หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ผลก็คือว่า พลเอกประยุทธ์จะขาดคุณสมบัติ
ในการเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีครับ เพราะว่า เอาเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้
นี่ถ้าสมมุติศาลวินิจฉัยว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าศาลวินิจฉัยว่า ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่น ของรัฐ
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ ไม่ขาดคุณสมบัติในการที่จะเสนอชื่อเป็นนายก ก็

ผมไปอ่านคอลัมน์ของแม่ลูกจันทร์ในไทยรัฐวันนี้ เขาเขียนว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะมีทางออกอยู่สองประตู
ประตูที่หนึ่งศาลเห็นว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสช เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหตุผลประกอบก็เพราะว่า
เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาชี้ว่าหัวหน้าคอสชเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ สามารถใช้อำนาจรัฐ
ลงโทษผู้กระทำผิดฐานฝ่าฝืน คำสั่งคสช.ได้ นี่ประตูที่หนึ่ง
ประตูที่สอง ศาลจะเห็นว่าตำแหน่งหัวหน้าคสช ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
เหตุผลประกอบแสดงว่าศาลมีความเห็นสอดคล้อง กับ ผู้ตรวจการแผ่นดินที่เห็นว่า
หัวหน้าคอสชไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของรัฐ ไม่ได้รับแต่งตั้ง
ฉะนั้นนี่คือประเด็นที่จะต้องลุ้นกันประมาณบ่ายวันนี้
ต้องลุ้นกันบ่ายวันนี้จะออกหัวออกก้อยยังไง

ประเด็นที่สามที่ต้องลุ้นวันนี้อ้าวคนที่รักสุขภาพ
จะต้องลุ้นเรื่องนี้เพราะว่าเขาเรียกร้องต่อสู้กันมานาน
เรื่อง สารพิษสามตัวพาราควอตไกลโฟเซต คลอไฟลิฟอส
ที่ใช้ใช้กันอยู่แล้วก็ยื้อกันมาเรื่อย
วันนี้คณะกรรมการวัตถุอันตรายจะประชุมกัน
วันนี้ หัวข้อประชุมวันนี้ น่าสนใจมากว่า
ตกลง จะเป็นไปตาม มติเดิมยืดเวลาใช้ไปสองปี

นี่เป็นประเด็นที่คนที่เขาห่วงสุขภาพ
เฝ้าคอย แล้วการประชุมวันนี้สำคัญนะครับ
นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตอบคำถามนักข่าวและกลายมาเป็นหัวข่าววันนี้ บิ๊กตู่ ต้องลงมติแบบเปิดเผย ชี้ชะตาสามสารพิษการเกษตร สุริยะหนุนเลิกใช้วันที่หนึ่ง
ที่ว่านายกบอกว่าต้องลงมติโดยเปิดเผยเนี่ย เพราะคราวก่อนโน้น เขาประชุมกัน
แล้วเวลาเขาลงมติ เขาห้ามออกมาบอกข้างนอกว่าใครลงมติยังไง
แต่คราวนี้ ใครลงมติยังไงต้องเปิดเผย ว่าที่คุณลงมติแบบนั้น
เพราะคุณมีเหตุผลอะไร
เรื่องนี้นอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วคุณมนัญญาไทยเศษ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องมีการลงมติอย่างเปิดเผย
เกษตรกรจะได้เตรียมข้อมูลไว้ครบถ้วนแล้ว

ทรวงเกษตรเนี่ยได้เตรียมข้อมูลที่จะป้อนให้คณะกรรมคณะกรรมการครบถ้วนแล้ว
การลงมติควรจะต้องเปิดเผย
เหตุผล คุณมนัญญาบอกว่า ความจริง คนที่ต้องที่ทำก็ต้องรับ
ถ้าเกิดเขาต้องการเอาสารพิษสามตัวนี้ไว้ เขาก็ต้องรู้ว่าเอาไว้เพราะอะไร
ต้องบอกให้พี่น้องประชาชนรู้
นี่ ผมก็เติมว่า อย่าคิดว่า กรรมการบางส่วน
อย่าให้เราคิดว่ากรรมการบางส่วน ห่วง ธุรกิจ
เพราะที่เรารู้มาก็คือว่าธุรกิจของบริษัทใหญ่
การที่นำข้าวสารสามตัวนี้มามูลค่าการตลาดปีหนึ่งเกือบแสนล้านบาท
ถ้าสามตัวนี้หายไปเอามาใช้ไม่ได้นำเข้าไม่ได้
จะมีบริษัทใหญ่สูญเสียรายได้
ฉะนั้นเราต้องจับตาดูว่าถ้ากรรมการลงมติว่า
ให้ใช้ต่อไปอีกสองปีตามมติเดิมคุณจะต้องมีคำอธิบาย
ให้ประชาชนรู้ด้วยแล้วต้องเปิดเผยรายชื่อ
ใครบ้างที่โหวตให้แบน ภายในสิ้นปีนี้
ใครบ้างที่โหวตบอกว่าให้ใช้ต่อไปอีกสองปี
กว่าจะมีสารเคมีตัวอื่นมาทดแทน
ก็แปลว่า ชะตากรรมของคนกินพืชผักผลไม้
ของคนปลูกผักของคนที่ใช้ยาเคมี
จะต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ต่อไป
นี่คือประเด็นที่น่าจับตามองทั้งสองเรื่อง
ทั้งเรื่องในสภาทั้งเรื่องที่สารรัฐมนูลตอนบ่าย

นี่คือขีดเส้นใต้สามเรื่องวันนี้ครับ
ใหญ่ทั้งนั้นนะฮะที่วันนี้ต้องติดตามกัน
เส้นใต้เมืองไทยกับข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้นะครับ